มาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะเป็นเหตุการณ์อุกอาจเกิดขึ้นที่จังหวัดเพชรชบุรีค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสักประมาณช่วงสายเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมดูกล้องวงจรปิดนะคะ
ผู้ชายคนนี้เป็นทิศศึกเพิ่งศึกไปเองช่วงปลายเดือนสิงหาคมค่ะ
ถือปืนมามาที่วัด ชะอำคีรีจังหวัดเพชรบุรีแล้วเข้าไปเลยนะคะกล้องวงจรปิดจับภาพได้ไปเคาะประตูอดีตเจ้าอาวาสวัดแห่งนี้คุณผู้ชมดูนะคะเคาะพยายามเคาะอยู่สักพักหนึ่งส่วนซ้ายมือเนี่ยมีพระลูก
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วนั่นนะคะผู้ชายคนนั้นที่ควงปืนมาเนี่ย
จ่อยิงไปหนึ่งนัดแบบนี้หลังจากนั้นก็เดินเข้าไปจ่อยิงอดีตเจ้าอาวาสอีกสามนัด
รวมทั้งหมดสี่นัดซ้อนนะคะอดีตเจ้าอาวาสรูปนี้ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
หลังก่อเหตุเสร็จปุ๊บดูกล้องวงจรปิดนะคะผู้ชายคนนี้ก็เดินจากไปอย่างใจเย็น
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีออกไปนะคะหลังเกิดเหตุการณ์แล้ว
ตำรวจในท้องที่ก็ต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
ปรากฏว่าสืบไปสืบมาคนร้ายรายนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะ
เพิ่งจะศึกออกไปเมื่อปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานี่เองค่ะ
พระลูกวัดที่เห็นเหตุการณ์เล่าให้เราฟังแบบนี้เชิญค่ะ
แล้วก็บอกว่าพ่อหลับอยู่แล้วมันก็ตัดสินใจมันจะขึ้นไม่ขึ้นไม่รู้แล้วก็ขึ้นไปเรียกคำสั่งคำแรกเรียกพ่อไปไม่ขาน
พอคำที่ห้ามาเรียกตัวเองครับเปิดมา
แรกผมยินเลยผมก็ตะโกนวิ่งเรียกพระช่วย

ปรึกษาเจ้าอาวาสวัดแห่งนี้นะคะ
ถูกยิงด้วยกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตร
กระสุนไปฝังอยู่ที่หน้าอกซ้ายแล้วก็หน้าอกขวา
โหนกแก้มด้านซ้ายถากไปที่ข้อมือด้านซ้าย
คุณผู้ชมอาการตอนนี้สาหัสเหมือนกันนะคะ
หลังเกิดเหตุแล้วพระลูกวัดก็รีบนำตัว
อดีตเจ้าอาวาสรายนี้นะคะคนเจ็บค่ะ
ส่งที่โรงพยาบาลชะอำแล้วก็ถูกส่งต่อไปที่
โรงพยาบาลกรุงเทพเพชรชบุรีเบื้องต้น
อาการของท่านพ้นขีดอันตรายแล้วนะคะ
เราไปถามเจ้าอาวาสวัดชะอำคีรีวัดที่เกิดเหตุ
พระอธิการอำนาจฐานิสโรหรือหลวงพ่อมั่น
หลวงพ่อบอกว่านายชุติเทพเนี่ยคือก่อนหน้านี้จะมาบวช

เหตุการณ์นี้นะคุณจะบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เลี้ยงไม่เชื่อง

มือปืนรายนี้ตั้งใจจะมาบวช

เพราะทราบประวัติของนายชุติเทพคือประวัติไม่ค่อยดี

แล้วก็การเสพยาเสพติดเนี่ยมันเป็นการขัดต่อระเบียบการบวชเป็นพระด้วย
แต่พระที่ถูกยิงจนบาดเจ็บพระมหาโกมล
ท่านนั่นแหละเป็นคนออกรับประกันออกตัวให้แทนนะคะ
โดยขอให้บวชเนรก่อนหนึ่งเดือนได้ไหม

แล้วจากนั้นถ้าเกิดว่าบวชเนรเนี่ยระหว่างที่บวชเนรพฤติกรรมดี

แต่หลังจากที่บวชเป็นพระได้สักระยะหนึ่ง
ชุติเทพก็มีพฤติกรรมเปลี่ยนไป
เช่นเมอลอยหนีออกจากวัด
จนกระทั่งชาวบ้านต้องนำตัวกลับมาส่งที่วัด
แล้วก่อนเกิดเหตุนายชุติเทพคนนี้ได้ถอดจีวร

รุ่งเช้าแม่ของนายชุติเทพเนี่ย
ก็นำตัวมาขอถอดศิลป์เพื่อลาศิขาจากความเป็นพระ
ซึ่งพระมหาโกมลเนี่ยพระที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะคะ
ก็ดำเนินการศึกให้กระทั่งมาเกิดเหตุการณ์นี้
คุณเชื่อไหมทั้งที่ว่าพระมหาโกมลคนเจ็บเนี่ย
ทั้งรักแล้วก็เอ็นดูมือปืนนายชุติเทพเนี่ย
มากกว่าพระรูปอื่นด้วยซ้ำ

ตำรวจจากสพชะอำนะคะหลังจากที่เกิดเหตุ

ในเวลาไม่ถึงไม่เกินสองชั่วโมง
หลังจากที่นายชุติเทพหนีออกไปกบดานที่บ้านนะคะ
สามารถตามไปจับกลุ่มได้ช่วงประมาณบ่ายโมงของเมื่อวานนี้
ตามจับกลุ่มได้ที่บ้านของพ่อแม่
ที่บ้านหุบกระพงตะบนเขาใหญ่อำเภอชะอำ
พร้อมกับอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุ
เบื้องต้นตอนที่ตำรวจตามไปตะครุบตัวได้เนี่ย
ชุติเทพคนนี้มีอาการเหม่อลอยตาลอยให้การวกไปวนมา

โกรธแค้นที่พระมหาโกมลพระที่ได้รับบาดเจ็บ
ซึ่งก็มีศักดิ์เป็นลุงดุด่าในการที่ตัวเองเนี่ยบวชพระอยู่
อ่านหนังสือไม่ออกสวดมนต์ไม่ได้
กระทั่งทนไม่ไหวก็เลยลาศึกกลางพรรษา
แล้วไปขโมยปืนของพ่อมามาก่อเหตุดังกล่าวนะคะ
เบื้องต้นตำรวจก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาคือ
พยายามฆ่าองค์ประกอบของการพยายามฆ่าคือ

จริงคนที่เขาบวชเขาไม่ให้ศึกกลางพรรษาด้วยนะ
เผลอถ้าเกิดว่าศึกโดยที่ไม่ได้ผ่านท่านพระอุปชา
เป็นคนศึกให้จะเป็นบ้าได้เลยนะ
ถ้าเกิดไปศึกกลางพรรษานี่บางคนนี่สติฟั่นเฟือนไปเลยก็มี